เรื่องหนึ่งนะครับนี่สาวคนนี้พร้อมเพื่อนอีกสองคน

ถามคุณลุงคุณลุงมันแพงเกินไปไหม
เพราะอะไรฮะผู้หญิงคนนี้นะฮะ
นั่งรถไฟไปเชียงคาน
ลงที่สถานีรถไฟอุดร
และจากนั้นจากสถานีรถไฟนะจะไปบขศ.
ห่างจากตรงนั้นแค่ประมาณห้ากิโลเมตร
บขศตรงนี้ปรากฏว่าพอไปถึงนะคุณ
ถูกเรียกเก็บเงิน สี่ร้อย บาทด้วยระยะทางแค่ ห้า กิโลเมตร

สองสาวนี้บอกว่าแพงไปไหมลุง
โลละแปดสิบนี่ราคาเท่าหมูหน้าฟาร์มเลยนะคะเนี่ย
คุณถ้าเทียบกับมิเตอร์ในกรุงเทพก็ยังไม่ถึง
โพสต์คลิปพร้อมกับข้อความที่เสียความรู้สึกเหลือเกิน
บอกว่าเกินไปไหมลุงบอกว่ามาไกล
พอเรามาถึงบขศพี่ตุ๊กยืนอยู่ข้างหน้า

จากบขศไปสถานีมันคนละแค่หกสิบบาทเอง
แต่เอาเข้าจริงลุงเรียกคนละสองร้อยบาท
รวมที่เรามาสองคนเป็นผู้หญิงด้วยกันเป็นสี่ร้อยบาทคุณ
หลังจากผู้โพสต์คลิปและเพื่อนเป็นหญิงสาวสองคนนะ

จากสถานีรถไฟอุดรธานีไปคิวรถบขศ.
ในราคาคนละสองร้อยบาทรวมสี่ร้อยบาท
ชาวเน็ตที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเลยบอกว่า

เพราะจากสถานีรถไฟไปสถานีบขศ.
ห่างกันเอาเข้าจริงนะไม่ถึงห้ากิโลเลยด้วยซ้ำ

ซึ่งคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ใช้การเดินเท้าแทนเพราะมันใกล้มาก

แบบนี้ถือว่าลุงฉวยโอกาสกับคนต่างถิ่นมากเกินไปแล้ว

ต่อมาผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ติดต่อไปยังน้องอ้อม
น้องอ้อมอายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
น้องอ้อมบอกแม่ถูกลุงพาไปอ้อมซะแล้ว

เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมวันปีใหม่แหละ

กับเพื่อนนะนั่งรถไฟไปลงที่สถานีรถไฟอุดรธานี
ที่จอดรอผู้โดยสารอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟ

และจะเดินทางไปเที่ยวต่อที่อำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยนะครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยากจะมีความสุข

โดยมีคุณลุงอายุประมาณหกสิบกว่าปีเป็นคนขับพาไปส่ง
รับว่าตอนจะขึ้นนั่งสำล้อ
ยังไม่ได้คุยตกลงราคาค่าจ้างกัน

และเพื่อนที่มาด้วยกันก็รู้มาว่า
หากนั่งสำล้อจากสถานีรถไฟอุดรธานี

ราคาจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทต่อคนเท่านั้นเอง

ศึกษามาว่าค่าใช้จ่ายอะไรมันเท่าไหร่ยังไงนะฮะ
แต่ทีนี้ครับพอไปถึงบขศใหม่

คุณลุงคะราคาเท่าไหร่คะคุณลุงคะ
คุณลุงบอกกลับมาว่าคนละสองร้อยบาทจะหนู
รวมสองคนสี่ร้อยบาทจ้ะหนู
พวกเธอตกใจมากบอกว่าโอ้โหอะไรมันจะแพงขนาดนี้คะลุง
ก็เลยขอต่อราคาคุณลุงว่าคนละหนึ่งร้อยบาทได้ไหม
แต่ลุงปฏิเสธเสียงแข็งบอกไม่ได้
ทีนี้เธอสองคนก็เลยจำใจจ่ายค่าโดยสารให้ลุงไป สี่ร้อย บาท
ในความรู้สึกขณะนั้นคือคิดว่าราคามันแพงเกินไป
และเธอเองก็เพิ่งจะเคยเดินทางมาจังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งแรก
ค่าโดยสารสามล้อเครื่องเนี่ย
ใกล้เคียงกับค่ารถไฟที่เดินทางมาจากลพบุรีเลยนะคุณนะ ค่ะ
อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
ในจังหวัดอุดรธานีหน่อยไม่ควรเอาเปรียบลูกค้า
และอย่าฉวยโอกาสกับคนต่างถิ่นที่เดินทางไปเที่ยว
แล้วไปต่อรถโดยสารในจังหวัดอุดรธานี

บอกว่าคุณลุงอย่าได้โก่งราคากับผู้โดยสารมากเกินไปนะ
เอาพอประมาณไม่น่าเกลียดก็แล้วกัน
ว่ามันแพงไปนะคะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะว่าเรานั่งสะดวกสบายรถตู้เรียกแก๊ปเรียกแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย มันยังดีกว่าแต่คือหนูไม่รู้ไงคะว่าอุดรมีแก๊ปมีอะไร หนูคิดว่า นั่งมาแล้วเจอสามร้อยใช่
เคยมาหนูก็เลยเออเห็นสามล้อก็เลยเออเหลืออยู่คันเดียวแล้ว
เราต้องรีบไปต่อหนูก็เลยเลือกที่จะขึ้นคือแบบว่าช้ำใจมากเพราะว่านั่งรถไปกรุงเทพยังถูกกว่านี้เลย อืม
จากบ้านเราอย่างลบบุรีไปกรุงเทพเท่าไหร่ ประมาณ
โอ้โหพอไปเทียบกับค่ารถไฟที่นั่งมาเนี่ย
นี่คนอุดรส่งมาผ่านทางเฟซเหมือนกันนะคุณนะ บอกว่าเราอยู่อุดรนะ แต่ว่า
ไปเที่ยวเนี่ยเวลาจะเดินทางเนี่ยถามราคาก่อนนะครับ
แล้วก็บางคนบอกราคาแพงไปอยากให้ตรวจสอบจริงนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปสังเกตการณ์ที่หน้าสถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ
ก็พบว่าบริเวณด้านหน้าสถานีมีการติดป้ายราคา
จากสถานีรถไฟอุดรไปสถานที่สำคัญต่าง

อย่างเช่นจากสถานีรถไฟไปตลาดโบเบ๊ราคาหนึ่งร้อยบาท
ถ้าไปสนามบินก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ไปบขศเก่าหรือบขศแห่งที่หนึ่งราคาสี่สิบบาท
ไปบขศใหม่หรือบขศแห่งที่สองเนี่ยราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทคุณ

ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟอุดรธานีประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
ด้านของนายทวีสินถ้วยทองอายุ เจ็ดสิบ ปี
อยู่หน้าสถานีรถไฟอุดรธานี
เป็นคุณลุงอีกท่านนะไม่ใช่คุณลุงที่เป็นข่าวเป็นคราว เนี่ยคุณลุงท่านนี้ก็บอกโอ้โห ค่ะอืม
เห็นคลิปที่เขาเอามาโพสต์กันแล้วรู้สึกไม่ดีเลย

ไม่น่าไปคิดค่าโดยสารกับลูกค้าคนละถึงสองร้อยบาทเลย
ปกติก็มีราคากำหนดกันไว้อยู่แล้ว
อย่างไปบขศแห่งที่สองราคากำหนดไว้ชัดเจน
ถ้ามาคนเดียวราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ถ้ามีสิ่งของก็อีกราคาหนึ่ง
ตอนนี้มองว่าเรื่องนี้เอาเปรียบกันเกินไปนะครับ
แล้วก็เกินราคาที่ทางเทศบาลนครอุดรธานี
ติดประกาศกำหนดราคาเอาไว้
ดังนั้นขอให้เพื่อนร่วมอาชีพนะ
อย่าไปเอาเปรียบคนอื่นเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่านี่ทุกคนรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
ว่าราคาจากที่นี่ไปที่โน่นจากที่นั่นไปที่นู่น

ปลาตัวเดียวเน่าเน่าหมดคล่องเลยเด้อ

รู้สึกไม่ดีครับ

คือทำลาย แบบสามล้อ
มันเลยเลยกลายเป็นปลาตัวเดียวเน่าทั้งคอก

ภาษาแบบอีสานเราเนอะ

นะฮะเขาก็บอกว่าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวนะ

เหมาเหมือนกันจากเชียงคานไปเหมา

สี่ร้อยแต่อันนี้เที่ยวเดียวใช่ไหมสองกิโลสี่ร้อย

โอ้โหโลละร้อยนี่มันแพงเกินไปนะคะ